กุหลาบสีสวยมากสีส้มสีแดงกำลังเบ่งบานสะพรั่งยิ่งอากาศหนาวๆอากาศเย็นๆแบบนี้นี่ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากๆเลยนะคะเหมาะแบบไหนล่ะเหมาะ
การเจริญเติบโตของกุหลาบนี่แหละแต่เหมาะหรือเปล่าที่ช่วงนี้เนี่ยอากาศมันหนาวฝุ่นละอองจะเป็นยังไงตรวจสอบกันหน่อยแล้วกันนะคะจาก แอร์ Visual ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะสิ่งที่น่ากังวลก็คือฝุ่นที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ติดอันดับสามสิบเอ็ดของโลกนะคะแม้ว่าจะไม่ขึ้นแถบแดงแต่ก็คงต้องเฝ้าระวังกันอยู่เพราะว่ามีดัชนีคุณภาพอากาศ แปดสิบแปด เอ คิว ไอ เชียงใหม่จะเป็นแบบนี้ไปอีกนานไหมตรวจสอบกันหน่อยสักเจ็ดวันห้าวันข้างหน้านะคะคุณผู้ชมก็ยังคง
อยู่ในช่วงที่แค่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงอาจจะต้องเฝ้าระวังหน่อยวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี่เป็นการคาดการณ์ในช่วงเวลานี้นะคะอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ในตลอดช่วงระหว่างวันส่วนกรุงเทพมหานครติดอันดับสี่สิบสามของโลกมีดัชนีคุณภาพอากาศเจ็ดสิบเอ็ด เอ คิว ไอ นะคะแล้วก็คาดการณ์กันตลอดทั้งสัปดาห์จะเป็นแบบนี้เลยค่ะสลับสีกันเลยเข้มบ้างอ่อนบ้างนะคะแต่ยังไงก็ยังคงต้องดูแลตัวเองอยู่ถามว่าเป็นเพราะอะไรนะคะช่วงนี้เนี่ย
ต้องบอกว่าฝุ่นละอองไม่หนามากนักเพราะว่าช่วงนี้มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาบริเวณแถบภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ
ทำให้ลมเนี่ยนะคะมีกำลังปานกลางแล้วก็กำลังแรงหอบเอาฝุ่นหนักฝุ่นพิษเนี่ยลอยไปทำให้ลดความเข้มข้นลงไปได้บ้าง
ขณะที่ภาคเหนือนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้อากาศจะเย็นถึงหนาวบริเวณยอดดอยยอดภูอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะคะ
แล้วก็มีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ขณะที่ภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวเช่นเดียวกันนะคะ
อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสแล้วก็มีโอกาสเกิดฝนได้ร้อยละสิบของพื้นที่
ขณะที่ภาคกลางนั้นอากาศจะเย็นนะคะอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสเช่นเดียวกัน
ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละสิบของพื้นที่แถบจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วคลื่นไม่เกินหนึ่งเมตรนะคะ
ลงมาภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันบ้างค่ะเมฆบางส่วนฝนตกเล็กน้อยบางพื้นที่นะคะ
คลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรส่วนสงขลาลงไปเนี่ยจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรกรุงเทพและมหา
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงต้องเฝ้าระวังทั้งเรื่องของฝุ่นเรื่องของฝนแล้วก็ลมด้วยนะคะ
แล้วก็ช่วงนี้ต้องเตรียมรับมือกับสภาพอากาศแปรปรวนใครที่อาจจะร่างกายอ่อนแอระวังป่วยนะคะจากทั้งฝุ่นทั้งอากาศเย็นทั้งฝนด้วยแล้วก็บางทีตอนกลางวันเนี่ยแดดร้อน
ส่วนใครกังวลเรื่องของไวรัสโคโรนานะคะตอนนี้เนี่ยต้องถือว่าเตรียมตัวเองละกันในเมืองไทยอาจจะไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงเฝ้าระวังกันอยู่ก็ดูแลสุขภาพกันไปนะคะหรือว่าใครอยากจะมาสูดอากาศบริสุทธิ์ไปดูดอกไม้สวยๆเนี่ยก็เชิญได้นะคะ
เผื่อว่าจะทำให้เรามีความสุขสดชื่นขึ้นมาบ้างดิฉันไปชมสวนก่อนนะคะ โอ้ดอกไม้ใส่ปุ๋ยดีเนี่ยเห็นว่าเกิดขึ้นบานสะพรั่งเลยใช่ไหมคะเนี่ยผู้ตายแล้วทันใจจริงๆ